ดูความคืบหน้ากรณีที่พบศพผู้หญิงคนนึงค่ะลอยอืดอยู่ในห้วยหมากแข้งที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วมีญาติญาติออกมายืนยันว่าศพนี้คือศพของญาติตัวเองที่ชื่อว่านิดอายุสามสิบปี
หายไปพร้อมกับลูกสาวอายุหกขวบ
ทางญาติญาติก็เลยยิ่งออกตามหาว่าถ้าเจอศพผู้เป็นแม่แล้วลูกสาวอยู่ไหน
ทำไมยังไม่เจอเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
เราขยายผลตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
จากกรณีที่พบศพผู้หญิงคนนึงรูปร่างเล็กผิวขาว
ใส่เสื้อลูกไม้คอกลมแขนสั้นสีดำกางเกงขาบานลายไทยสีน้ำตาล
คล้ายกับชุดหมอนวดแผนโบราณนะคะ
อืดคว่ำหน้าอยู่ในลำห้วยหมากแข้งตรงนี้นะคะ
ญาติออกมายืนยันว่าศพนี้น่าจะใช่นางสาววนิดาวงนุกูล
หรือนิดอายุสามสิบปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่าใช่นางสาววานิดาจริงหรือเปล่า
แต่ญาติบอกน่าจะใช่แหละแต่ว่าถ้าใช่จริงเนี่ยโอ้โหแล้วลูกสาวเขาล่ะน้องอีวาอายุหกขวบ ออกจากบ้านไปพร้อมกัน ใช่ตอนที่หายไปแล้วญาติเขาแจ้งหายเนี่ย แม่เขาพาลูกไปด้วย ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าไปเจอในสถานีสูบน้ำห้วยหมากแข้งอะ เจอศพแม่คนเดียวอะ ลูกไปไหนเนี่ยทีเนี้ยใช่ไหม เจอศพแค่แม่ไง ถูกต้อง วันนี้เราเลยให้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มนักข่าวของเราไปคุยกับแม่ของนางสาว
คุณแม่รัชนกทองเบ้าไปคุยอีกรอบนึงหลังจากที่ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้ครอบครัวของนางเสานิดไปดูดวง
ไปดูดวงกับหมอดูในพื้นที่สามหมอค่ะ
หมอบอกว่าน้องอีหวาวัยหกขวบยังมีชีวิตอยู่
แต่ถูกมือที่สามลักพาตัวไป เอาไปไว้ที่ไหนสักแห่ง
ส่วนนางสาวนิด หมอดูบอกว่า เป็นตายเท่ากัน
แม่ก็เลยมั่นใจไปอีกว่าศพที่เจอคือนางสาวนิดลูกสาวแม่แน่
แต่รอผลตรวจดีเอนเออยู่นะคะ
หมอดูบอกว่าหลานสาวไม่ตายหรอก
แต่นางสาวนิดเป็นตายเท่ากันแต่พบเป็นศพแล้วอะค่ะ
ก็บ่ได้บอกว่าจะตายเพราะมือที่สาม
เพราะว่าไปไปกับคนนี่แหละ

แต่ว่าผู้แม่นี่คือบ่รู้ว่าจั่งใด
คือห้าสิบห้าสิบแหละเพราะว่าแกมีเคราะห์อยู่ใน
เขตอุดรบ่ ก็บ่บอก

เดี๋ยวนี้อยู่กับญาติของแฟน

เสียชีวิตไป สมมติว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่
ถ้ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าจั่งใดก็ให้กลับขึ้นมา
ตอนนี้ต้องรอผลตรวจดีเอนเออย่างเป็นทางการ

แม่ก็ไปถามหมอดูมาก็เลยเหมือนกับก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้าง
แม้ว่าจะไปดูสภาพศพแล้ว
พอเห็นแล้วก็จะบอกว่าแม่บอกว่ารู้ว่าใช่ลูกสาวตัวเอง
เพราะว่าฟันข้างหน้าเนี่ยจะหลอหมด
ฟันข้างบนนะฟันข้างบนเนี่ยแล้วก็ตัวจะเล็กกว่าคนอื่น
เพราะว่าเขาก็จะมีเรื่องของตัวเล็กกว่าคนอื่นมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้
แต่ก็ด้วยความที่ยังไม่เจอสักที
ยังไม่เจอสักทีก็หาที่พึ่งหาหมอดูหาอะไรแบบนี้นะ

แต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็หาในคลองส่งน้ำตรงนี้แล้วนะ
ยังไม่เจอศพเพิ่มเติมก็เลยไม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ก็ยังมีความหวังว่าเด็กผู้หญิงหกขวบน่าจะยังมีชีวิตอยู่ยังมีความ
คือสามีของนางสาวนิดนะคะนายชัยนรงค์วงนุกู
แล้วก็เป็นพ่อของน้องอีหวาเด็กหญิงวัยหกขวบเนี่ยนะคะที่เป็นลูกของนางสาวนิดนะนะ
ก็บอกว่าโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไม่รู้ว่าลูกสาวจะเป็นตายร้ายดียังไง
ไม่รู้ว่ามีคนลักพาตัวไปเหมือนที่หมอดูบอกหรือเปล่า
ก็เลยคิดไปโอ้โหต่างนานาไงคนเป็นพ่อนะคะ
ถูกจับไปเป็นขอทานไหมเขาจะเอาไปฆ่าไหม
ก็วอนผ่านสื่อเลยผ่านนักข่าวของเราเลยบอกว่า
ถ้าใครเห็นถ้าใครเจอ เอาลูกสาวมาคืนเถอะ
ตอนนี้รอลูกสาว มากลับบ้านนะเดี๋ยวจะผัดผักบุ้งให้กินเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
เอาลูกผู้ขาขึ้นมาให้ในถอจะไปเฮ็ดเล่าถอผมหาเลี้ยงมาสุดสิใหญ่ปานนั้นผมเองมีผู้เดียว
พอแค่นี้แหละครับผมก็คิดไปหลายอย่างหลายมุมแล้วครับ บางอย่างลูกถึกไป

ทีมข่าวของเราก็เลยช่วยแกะรอย

ก็ย้อนรอยไปไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะ
ไปที่ขนส่งอุดรธานีนะคะคือนางเสานิดเนี่ยให้เพื่อนบ้านไปส่งตรงนี้
ก่อนจะหายตัวไปนะครับมีผู้ชายคนนึงซึ่งนางสาวนิดเรียกว่าอ้วน
ก็ให้เพื่อนบ้านที่ขี่รถไปส่งเนี่ยสี่ร้อยบาทเป็นค่าน้ำมัน
ทีมข่าวก็เลยไปดูไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานีขนส่งอุดรธานี
ปรากฏว่าคือภาพอะขอดูย้อนหลังได้แค่เจ็ดวัน ก็เลยไม่สามารถย้อนกลับไปดู
วันที่นางสาวนิดไปที่สถานีขนส่งอุดรธานีได้คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
วันนั้นคือวันที่ออกจากบ้าน โดยนางสาวนิดเนี่ยเขาไปกับน้องอีหวานลูกสาววัยหกขวบ วันที่ออกจากบ้าน
ให้เพื่อนบ้านที่มีจักรยานยนต์พ่วงข้าง มาส่งที่ตรงสถานีขนส่งตรงเนี้ย ไปส่ง
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกนะ มารับต่อไป ชื่ออ้วนเนี่ย
ให้ค่าจ้างเขาสี่ร้อยบาทเขาก็ขี่รถกลับบ้านส่วนนางสาวนิดไปไหนต่อเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้แล้ว
แต่ภาพตรงนั้นมันย้อนกลับไปดูไม่ได้ได้แค่เจ็ดวันก็เลยยังไม่มีข้อมูลเพิ่มตรงนั้นนะคะ ครับ
นายบุญเกิดศรีสุมาวินรถจักรยานยนต์ที่รับส่งผู้โดยสารในสถานีขนส่ง
ก็บอกว่าเห็นสองแม่ลูกนั่งรถพ่วงข้างของผู้ชายคนนึง
จอดอยู่ใกล้กับวินของตัวเองมาพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่
ถุงใส่ของแล้วก็เดินเข้าไปในสถานีขนส่ง
ไปสักไม่กี่นาทีค่ะมีผู้ชายคนนึงตัวไม่ใหญ่มากเดินออกมารับ
แล้วจ่ายเงินให้กับคนขี่รถพ่วงข้างที่มาส่งแล้วก็แยกย้ายกันไป
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ตามข้อมูลของวินนะคะที่เขาเห็น
แล้วก็ดูข่าวว่าอ้าวเจอศพผู้หญิงตกใจมากไม่คิดว่าจะเป็นคนเดียวกัน
กับที่เห็นที่สถานีขนส่งอุดรธานี
นายพิสิทธิ์สุดสนอคนขับรถรับส่งสามล้อก็บอกว่าตัวเองเห็นเหมือนกัน
เห็นแม่ลูกคู่นี้มานั่งรออยู่ที่สถานีขนส่งมาตั้งแต่บ่ายค่ะ
หอบข้าวหอบของมาเยอะแยะเลยก็ดูข่าวอีกนั่นแหละ
พอเห็นข่าวก็ตกใจว่าอ้าวเนี่ยเพิ่งเห็นแล้วมาเห็นเป็นข่าวว่าเสียชีวิตแล้ว
ตกใจอยู่ก็ผมก็คิดว่า อยู่ๆก็จะมาตายแล้ว นั่งกันสองคนแม่ลูก

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะรอแฟนมาจากบุรีรำ

เขาบอกว่ายังมาไม่ถึง แล้วก็มีคนมาส่งเขาอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้
นานครับต้องกับประมาณสักเขาว่าอยู่ประมาณตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่ จนจนฮอดเย็น เกือบทุ่ม ขี่ซาเล้งมาจอดตรงนี้แหละ มาจอด
มาจอดแล้วก็เห็นคนขับซาเล้งนั่งทั้งรถ แล้วถึงมีผู้หญิงเนี้ยย่างเข้าไป กับลูกย่างเข้าไปแล้วมันก็ย่างกลับออกมาผู้ชายผู้หนึ่งก็มาจ่ายเงินให้กันซาเล้งเข้าไป
ทีนี้ค่ะมาลำดับเหตุการณ์การหายไปของสองแม่ลูกคู่นี้นะคะ
กุมภาพันธ์ช่วงบ่ายค่ะ
ออกจากบ้านให้เพื่อนบ้านไปส่งที่ขนส่งนะคะ
ญาติแจ้งความคนหายที่สพเมืองอุดรธานียี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
หลังจากออกจากบ้านไปสามวันแล้วติดต่อไม่ได้
มีนาคมพนักงานขับรถบรรทุกขยะเทศบาลนครอุดรธานี
พบศพในลำห้วยหมากแข้ง
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่าใช่ศพของนางสาวนิดหรือเปล่า

แต่ทางครอบครัวเขายืนยันว่าน่าจะใช่

ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ตำรวจสพเมืองอุดรธานี
อยู่ระหว่างแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดใกล้ใกล้กับสถานีขนส่งอะค่ะ
ว่าคนที่มาส่งคนที่มารับเป็นใคร
เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนางสาวนิดหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
จะเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวน
เพื่อออกติดตามหาเบาะแสนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวของนางสาวนิดนะคะ
อีหวาอายุหกขวบอะค่ะเพราะตำรวจบอกว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทีมข่าวของเราเลยนะคะ
ถ้าใครพบเห็นน้องอีหวาเด็กผู้หญิงอายุหกขวบตามรูปภาพรูปนี้ค่ะ
นี่คือน้องอีหวานะคะ ถ้าใครเห็น แจ้งผ่านสื่อมาก็ได้นะคะ
แจ้งผ่านไทยรัฐทีวีมาก็ได้หรือแจ้งเบาะแสไปที่ตำรวจก็ได้นะคะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนี่ค่ะ
น้องอีหวานะคะยังมีความหวังว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
หรือว่าถ้านางสาววนิดาหรือว่านางสาวนิด ถ้ายังอยู่

ลูกสาวเนี่ยเชื่อคนง่าย ไม่รู้ว่าจะมีใครเนี่ยโทรมาหลอกลวงลูกเนี่ย

ใช่เพราะขนเสื้อผ้าขนกระเป๋าอะไรไปเยอะแยะเลยนะคะ